สาขาหนองข้างคอกจังหวัดชนบุรีตอนนี้ยังคงได้รับความสนใจ
เพราะว่าได้เบาะแสแล้วแหละนะคะสำหรับผู้ที่ก่อเหตุรายนี้นะคะ
แต่ว่ายังไม่ได้ยืนยันว่าเป็นกลุ่มเดิมที่เคยก่อเหตุจุดเดียวกันเมื่อสองปีก่อนหรือเปล่านะคะ
ทำให้ตำรวจตอนนี้ยังไม่ออกหมายจับคนร้ายปล้นรถขนเงินซึ่งปล้นไปมากกว่าห้าล้านบาทนะคะ
ขณะเดียวกันยังเค้นสอบพนักงานขนเงินเพิ่มเติมนะคะ
พร้อมได้แบ่งกำลังออกหาข่าวจากกลุ่มวัยรุ่นรวมทั้งกลุ่มนักโทษที่อาจจะเคยก่อเหตุลักษณะนี้ค่ะ
นายบรรหารเที่ยงธรรมและนายวุฒิชัยประกอบสุขสองพนักงานรถขนเงินบริษัทสยาม
หลังจากเกิดเหตุคนร้ายบุกปล้นรถขนเงิน เหตุการณ์นี้เกิดบริเวณด้านหน้าห้าง
นอกจากนี้ตำรวจยังเชิญนายอนุชัยอำภวัฒน์ผู้จัดการบริษัทสาขาพัทยา
ซึ่งเป็นผู้ที่ควบคุมดูแลพนักงานทั้งสองคนโดยตรงไปสอบถามและขอข้อมูลประวัติพนักงานทั้งหมด
ทั้งที่ยังทำงานอยู่และลาออกไปแล้วเพื่อที่จะตรวจหาผู้ต้องสงสัยค่ะ
ด้านชุดสืบสวนภาคสองซึ่งดูแลพื้นที่แปดจังหวัดภาคตะวันออก
ได้กระจายกำลังหาข่าวเกี่ยวกับกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่
โดยเฉพาะกลุ่มผู้ต้องหาที่พ้นโทษในคดีปล้นรถขนเงินว่า
มีความเคลื่อนไหวอย่างไรบ้างและประสานจุดสกัดตามแนวชายแดน
รวมถึงขอความร่วมมือประชาชนช่วยแจ้งเบาะแสอีกทางหนึ่งนะคะ
ขณะเดียวกันยังเร่งติดตามนายเจริญเทพวงศ์ค่ะ
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารจังหวัดชนบุรีที่เคยก่อเหตุ
ล้นรถขนเงินเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ซึ่งมีเงินรางวัลนำจับตอนนี้อยู่ที่ สองแสนบาท
แต่ว่ายังไม่มีส่วนเชื่อมโยงกับคดีโดยตรงนะคะ
ขณะนี้ก็ไม่ได้ออกหมายจับผู้ต้องหาแต่อย่างใดค่ะ